ดวงคุณทักษิณเป็นไงบ้างฮะหลังจากนี้จะกลับประเทศไทยไหม

ท่านก็พูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ

ใช่ เพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี้หรือจะอยู่ที่ไหนเปลี่ยนใจได้นะ
แต่ แต่ทุกครั้งท่านยมเตือนเลยว่ารักษาชีวิตตัวเองดีกว่า

ครับ อืม มีครั้งที่ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่งเพื่อชีวิตตัวเอง
และครอบครัวตัวเองก็น่าจะปลอดภัยกว่า
ถ้ากลับมาตัว เองจะไม่ปลอดภัย อืม

เราสองคนถามเพื่อเตือนเพื่อเป็นห่วง ท่านนะ ใช่ ค่ะใช่

คนที่สื่อสารกับท่านผู้ชมหมอปลาพราย กระซิบเนี่ยเตือนเอาไว้ว่าอืม
อย่ากลับมาเลย ณช่วงเวลานี้ มันยังร้อนแรงอยู่ ในช่วงชีวิตนี้คุณทักษิณชินวัตร ใช่ อืม ใช่ค่ะ
มีโอกาสกลับมาในประเทศไทยไหม เอ่อถ้าไม่กลับช่วงนี้รออีกสักสองสามปีมีสิทธิ์ค่ะ ปลอดภัยกว่า อืม กลับมา
แบบ บายพาสเหรอฮะทางพิเศษไหม ไม่ได้กลับมา ติด
คุกใช่ไหม ถ้าสามปีอะ พิเศษ แต่ถ้าปีเนี้ย เสีย เจ็ดสิบแปด คุกจะแตกเหมือนที่เขาบอกกัน

คุณทักษิณชินวัตรมีโอกาสพาตัวเองไปสู่ตำแหน่งสูงที่สุดอย่างนายกรัฐมนตรีไหมในอนาคต

จะมีโอกาสก้าวไปสู่ตำแหน่งของคุณทักษิณชินวัตรไหม
สูงที่สุดแบบคุณทักษิณชินวัตรไหมฮะ?

ไม่มีแล้วก็ไม่ควรค่ะ อืม

กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหรือไม่อย่างไรไม่รู้นะ
หลังจากนี้เขาจะมีบทบาทในอนาคตไหมฮะ

ท่านลงแล้วสวยที่สุด

แล้วทุกอย่างจะสวยสงบ

สวัสดีครับ